ถูกยิงสี่นัดและมีบางนัดยิงเข้าปากเลยนะฮะ
แต่ว่ายังฝืนตัวเองขับรถ
เพื่อขอความช่วยเหลือสุดท้ายรถตกข้างทางนะครับ
ตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ
ตำรวจต้องตรวจสอบประเด็นนี้
ต้องดูซิใครยิงลูกนายยกเทศมนตรีนะครับ
แล้วไปดูกล้องวงจรปิดช่วงห้าทุ่มของเมื่อวานนี้

ห่างจากถนนยันตรกิจโกศลสายน่านเวียงสาตำบลน้ำปัว
ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านประมาณสองกิโลเมตร
จากนั้นอีกระยะหนึ่งเห็นขับผ่านไป
แล้วมีกล้องอีกตัวเนี่ยรับเอาไว้ได้ก็เห็นขับผ่านกล้องตัวที่สองไปนะครับ
ก่อนที่ตำรวจสพเวียงสาจะได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บ
ขับรถตกข้างทางก็เลยเข้าตรวจสอบ
พบคนเจ็บก็คือนายจักรพงศ์ต่างใจหรือว่าเมฆอายุ
สอง ปีคุณผู้ชมฮะสาหัสนะฮะ
เพราะว่าถูกยิงต้นแขนขวาแขนซ้ายและที่สำคัญยิงเข้าปากนะคุณ
แก้มซ้ายทะลุขวากรามซ้ายแตกนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวของนายเมฆส่งโรงพยาบาลเวียงสา
ก่อนส่งต่อไปที่โรงพยาบาลน่านนะครับ
นายเฉลิมพิมพ์สารเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตน้ำปัวเนี่ยนะครับ
ก็เล่าว่าช่วงห้าทุ่มนะครับได้รับแจ้งเหตุรถกระบะตกข้างทาง
ก็เลยมาพร้อมกับอาสากู้ภัยรวมสี่คน
โอ้โหพบว่านายเมฆผู้บาดเจ็บตอนนั้นยังมีสติอยู่นะ
เกียกตะกายขึ้นมาขอความช่วยเหลือแต่สภาพเลือดท่วมตัวโดยเฉพาะใบหน้านะครับ
แล้วก็บอกว่ายังพอพูดได้คุณแม้ว่าโอ้โหจะกระสุนทะลุปากนะ
บอกว่าพาผมไปหาหมอหน่อยผมถูกยิงมานะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สังเกตว่าระหว่างพาส่งโรงพยาบาล
ตัวของนายเมฆมีความหวาดระแวงตลอดเหมือนกลัวว่าจะถูกตามมายิงซ้ำนะครับ
เอาแต่พูดว่าจะพาผมไปไหนจะพาผมไปไหนก็คงสติหลุดแล้วนะครับ
ถนนครับ ตะเกียกตะกายขึ้นไปครับ
นอนท่านขอความช่วยเหลือ พอดีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาเลยโทรแจ้งศูนย์ อืม ค่ะท่าทางแกเป็นยังไง เลือดท่วมตัวมันอะเขาระแวงตลอด ระแวงกว่าเขามัน
นี่ฮะคนที่มาช่วยนะครับส่วนพ่อฮะ

ตรีตำบลขึ่งนะฮะพ่อของผู้บาดเจ็บนะครับ
บอกว่าลูกถูกลวงมาฆ่า แล้วก็ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนนำภาพผู้ต้องสงสัยมาให้ตัวลูกชายชี้
ซึ่งยืนยันตัวคนยิงไปแล้วนะครับส่วนที่บอกว่าถูกลวงมาฆ่า
เพราะว่าลูกออกจากบ้านไปคนเดียวช่วงสามทุ่ม
บอกจะไปซื้อน้ำมันไปเติมให้กับเพื่อนที่แชทมาบอกว่ารถน้ำมันหมด
อันนี้เพื่อนแชทมาเพื่อจะลวงมาฆ่าหรือเปล่านะครับ
จากนั้นสี่ทุ่มก็ไม่รู้ว่าใครโทรมาบอกว่ารถลูกตกข้างถนน
ตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแล้วก็ตอนนี้พ่อเองก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง
ว่าทำไมลูกถึงโดนยิงนะฮะ
เขา แม่แกได้ว่าจะมาซื้อน้ำมันมด
ซื้อน้ำมันให้กินบอกบอกพี่ตัวครับ ถูกตัวเลย ถูกตัวแน่นอน
อืมจงใจประสงค์ถึงชีวิตไหมเพราะดูแล้วยิง
ยิงชีวิตเลยแต่เป็นมือปืนไหมวะแล้ว เหมือนเด็กงัดไป
เป็นมือปืนอาชีพมันเหลือ มาเหลือ
เหมือนกับพยักหน้าเนี่ย
ว่าใจเลยว่ะ
เก็บหลักฐานทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะโทรศัพท์ของผู้บาดเจ็บ
นะครับพบการสนทนาทางข้อความ เฟซบุ๊ก
เป็นการสนทนาก่อนเกิดเหตุนะครับข้อความอะไรต่างเหล่านี้
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
จากประวัติอาชญากรรมทั้งนายเมฆและผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เคยถูกดำเนินคดียาเสพติดเข้าเรือนจำปี ห้าเจ็ด
แล้วก็สนิทสนมกันนะคาดว่าหลังพ้นโทษได้ติดต่อซื้อขายยาเสพติด
และอาจจะขัดผลประโยชน์กันจึงมีการลวงมาฆ่านะครับ
ส่วนผู้การจังหวัดน่านผู้การตำรวจจังหวัดน่านบอกว่า
มก่อเหตุยังไม่ชัดเพราะตัวนายเมฆบาดเจ็บที่ปาก
แต่ยืนยันตัวผู้ก่อเหตุไว้แล้วนะฮะด้วยการชี้รูปนะ
จึงส่งกำลังตำรวจเข้าไปประกบพร้อมกับส่งตำรวจดูแลความปลอดภัย
ของนายเมฆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในจังหวัดน่านนะฮะก็ต้องมีการตามจับกุมกันต่อนะครับ